คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นยังไงบ้างสภาพอากาศออกมานอกบ้านได้สังเกตกันหรือเปล่า
ช่วงนี้เราจะมารายงานเรื่องค่าฝุ่นบ่อยหน่อย
เพราะว่าเป็นการสะกิดเตือนแล้วก็จะได้ดูกันด้วยว่าสถานการณ์ฝุ่นณตอนนี้เป็นยังไง
ถ้าเกิดว่าภาพรวมนะในกรุงเทพถือว่าเริ่มมีผลกระทบกับสุขภาพแล้วนะ
เพราะว่าดูสิคะข้างที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
สีส้มที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอันนี้เริ่มมีผลกระทบกับสุขภาพ
ย่านพระรามเก้าย่านวิภาวดีหลายพื้นที่เลยก็มีรายงานมานะคะ
มีการเตือน ใครที่จะทำกิจกรรมด้านนอกอาคาร
อันนี้แนะนำว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่านะคะ
ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครค่ะ
ก็ตรวจวัดได้ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
คือบางจุดบางพื้นที่เนี่ยก็ไปถึง ห้าสิบห้าจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
ถามว่าโดยรวมเป็นยังไงบ้างล่ะแนวโน้มน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อันนี้คือในกรุงเทพนะแต่ถ้าเกิดว่าเขยิบออกมามาดูภาพกว้าง
ภาพรวมประเทศศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษเนี่ย
คือเขาบอกว่าส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน พบค่าเกินมาตรฐานก็ในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
ดูภาคเหนือหน่อยภาคเหนือเป็นยังไงบ้าง
เรื่องของค่าฝุ่นภาคเหนือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกินค่ามาตรฐานอยู่ ห้า พื้นที่
ภาคกลางกับภาคตะวันตกเกินค่ามาตรฐานอยู่หนึ่งพื้นที่
แล้วภาคตะวันออกก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ภาคใต้นี่โอ้โหภาคใต้นี่ดีที่สุดในประเทศแล้วค่ะ